ส่วนข่าวต่อไปนี้หลวงพี่ไปฉันเพลไม่ทัน
มันเกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าโยมที่ไปรับหลวงพี่มาเนี่ยนะ
เกิดขับรถมาแหกโค้งครับแหกโค้งตกลงไปกลางทุ่งนาครับคุณผู้ชมครับ
หลวงพี่ท่านศีรษะแตกนู่นน่ะรถปลิวไปนู่นน่ะ
หงาย ท้องล้อชี้ฟ้าแบบนั้นนะคะ นะฮะครับ
จีวอนท่านก็ขาดที่ท่านเดินออกมาได้นะ

ใช่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสภาพรถเก๋งมิซูบิชิสีขาวทะเบียนหนึ่ง
กไก่ถถุงสี่ศูนย์ห้าเก้ากรุงเทพมหานคร
พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยอยู่กลางทุ่งนา
ห่างจากถนนไปประมาณห้าเมตร
บริเวณถนนที่เชื่อมระหว่างจังหวัดยโสธร
จากบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชี
ไปบ้านท่าเสียวตะบนแสนศุกร์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จะเห็นว่ากลางทุ่งนามีรถเก่งล้อชี้ฟ้าอยู่แบบนี้เนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็มีหลวงพี่นะครับ
ที่มากับรถเก๋งเนี่ยเดิน
ท่านเดินออกมาในสภาพจีวอนขาดครับ
ศีรษะท่านแตกแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
นี่ท่านกำลังเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราอยู่นะฮะ
นอกจากนี้ครับคนขับเนี่ยเป็นชายสูงอายุ
คนนี้บาดเจ็บจากแรงกระแทกบริเวณคอ
ขยับตัวเองไม่ได้นอนนิ่งรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
ดีแล้วนะครับเป็นแบบนี้ต้องนอนนิ่ง
กู้ภัยเนี่ยประถมพยาบาลเบื้องต้น
จากนั้นก็รับไปส่งที่โรงพยาบาลยะโสธร

ว่ากระดูกสันหลังอะไรได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า
หลวงพี่เล่าแบบนี้นะครับ

โยมปู่อายุเจ็ดสิบแล้วคือคนขับนะครับ
คนขับเนี่ยขับรถเก๋งไปรับมาจากท่ากัศยานอุบลราชธานี
จะกลับวัดในพื้นที่อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดครับ
ก็จะแวะฉันเพลงก่อนถึงวัดนี่แหละ
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุถนนมันกำลังซ่อมอยู่ฮะ

เป็นทางพุ่งลงไปเลยนะฮะ
คือมันโค้งเล็กน้อยแหละแต่เร็วมันเยอะ

ทำให้รถได้แหกโค้งตกลงไปพลิกคว่ำหลายตลบทีเดียวนะฮะ
เพราะดีนะครับก็ยังบาดเจ็บกันแค่นี้ครับ